ต้องดูเลยนะคะต้องบอกว่ามีทั้งความบันเทิงความทราบซึ้งที่สำคัญมีตัวเลขมา
ของโปรด
ต้องบอกว่าน้องดุดดิวของเราดุดดิวบันเทิงไทยรัฐเนี่ยค่ะ

เสิร์ตลำลึกถึงการจากไปของพี่เป้าสายันสัญญา
ต้องบอกว่า เก้า ปีแล้วคุณผู้ชมนะคะ ที่พี่เป้าจากเราไปค่ะ
ที่เห็นเนี่ยค่ะจัดขึ้นที่วัดป่าเลไลวรวิหารนะคะเมื่อคืนนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมฟังให้ดีพี่เป้าเนี่ยเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถ้าพี่เป้ายังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็อายุ หกสิบเก้า ปี นี่
คุณผู้ชมดูหน้าพี่เป้าสายันที่อยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ
แล้วก็บอกว่าถ้าพี่เป้ายังมีชีวิตอยู่ หกสิบเก้า ปี
ก่อนจะเริ่มคอนเสิร์ตนะคะคุณปิ๋มค่ะภรรยาของพี่เป้าเนี่ย
ความรู้สึกกับเรานะคะว่าถ้าพี่เป้ายังอยู่เนี่ย
แกคงจะมีแกคงจะดีใจมากนะคะที่แฟนยังรักคิดถึงแกค่ะ
คิดว่าบุญกุศลที่ทำให้เนี่ยจะสื่อไปถึงพี่เป้าโอ้โหพี่ปิ๋มสวยมากเลยเนาะ
โอ้ดีจังเลยสวยสมวัยขอให้ได้ไปอยู่ในพบภูมิที่ดีนะคะ
แล้วก็ยังมีความคืบหน้าเรื่องหุ่นตัวใหม่ของพี่เป้าค่ะ
ซึ่งจากหุ่นตัวปัจจุบันที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมเนี่ย
หุ่นอันนี้ค่ะจะยกให้ทางสมาคมนักร้องลูกทุ่งค่ะ
ส่วนหุ่นตัวใหม่นะคะจะทำเป็นหุ่นแบบไฟเบอร์ก๊าซค่ะ
มีหุ่นเป็นแบบช่วงที่พี่เป้าอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ
ตั้งงบประมาณไว้สามแสนบาทค่ะ
แล้วก็เปิดให้ประชาชนร่วมบริจาคได้อีกด้วยค่ะ

คอนเสิร์ตนะคะก็มีศิลปินแห่งชาติค่ะ
ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะครูชนละทีร้องเพลงรักไม่ลืมให้
แฟนได้ฟังสดบนเวทีค่ะ
บอกว่าครูชนละทีเนี่ยใจสู้สุดค่ะ
เวทีเนี่ยสูงมากนะคะแต่ก็ขึ้นไปร้องด้วยความตั้งใจ
นอกจากนี้นะคะยังมีศิลปินลูกทุ่งเนี่ยสลับสับเปลี่ยนมาสร้างความบันเทิงบนเวทีมากมายเลย
กับเพลงที่มีชื่อว่าขอใจอยู่เคียงคู่เธอ
โอ้โหคุณผู้ชมเป็นเพลงที่คอปเวอร์นะคะ
ที่เลือกนำมาขอบคุณแฟนคลับที่ยังรักยังไม่ไปไหน
แล้วก็มาร่วมทำบุญให้พี่เป้าตลอดเก้าปีที่ผ่านมาค่ะ
ต้องบอกว่าเสียงของภรรยาเนี่ยดีไม่แพ้สามีค่ะ
พวงมาลัยคุณผู้ชมนะคะท่วมตัวไปเลยค่ะ

อยค่ะ ใจหาย เรามีสุขเราสนุกความทุกข์หายไป โลกนี้ทั้งใบ แจ่มใสเหมือนอยู่ในฝัน สร้าง

จริงพี่ปิ๋มยังสวยอยู่เลยนะคะ
เอามาต่อกันที่อีกท่านหนึ่งค่ะ

เป็นอีกหนึ่งบุคคลในวงการเพลงที่เคารพนับถือ

เมื่อวานนี้นะคะก็เดินทางมาร่วมงานเป็นปีแรกค่ะ
ร้องเพลงของพี่เป้าบนเวทีด้วยคุณผู้ชม
เจ้าตัวบอกนะคะว่าถึงแม้ว่าพี่เป้าจะจากไปเกือบสิบปีแล้ว
แต่ยังทิ้งคุณงามความดีนะคะแล้วก็บทเพลงเพราะให้ได้คิดถึงอยู่เสมอ

พี่สุชาติให้สัมภาษณ์กับน้องดูดิวของเรา

ตามันคลอออกมาเลยอะเอาไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ก็อยากให้พี่เขาไม่ต้องห่วงอะไรตรงนี้
ขอให้มีให้แบบสบายใจนะครับแล้วก็ไปตามวาระ
แล้วก็อธิษฐานให้กลับมา ได้ทำหน้าที่นี้อีก
เพื่อที่จะสร้างบุญกุศลเพื่อต่อไปจะได้บรรลุถึงนิพพาน
ซึ่งเป็นจุดหมายสูงสุดของทุกคน อืม นะ ความ ซึ้ง ใจความคิดถึงมันอยู่ในอกเนี่ยมันกลั่น ออกมาเป็นน้ำตาเลยอะเรือนขวัญ อืม โอ้โ หสุดยอดเลยนะ อืมค่ะอ่าถึงบอกไงคุณผู้ชมบอกว่างานเนี้ยนะศิลปินมาแน่นมาเพียบจริงๆปิดท้ายด้วยนักร้องนักเสี่ยงโชคอย่างพี่ค่ะ
สิทธิ์คำสร้อยสักหน่อยก็แล้วกัน มีอะไรดีๆเนี่ยไม่เคยพลาดนะ มาฝากมาฝากกับบันเทิงไทยรัฐตลอด เวลาคุณผู้ ชม ค่ะ เออ คือไปร่วมงานมาเมื่อวานนี้นอกจากจะมามอบความสุขทางเสียงเพลงแล้ว ก็ มาให้โชคกับคุณผู้ชมด้วยนะคะแล้วค่ะ อ่า เลขนะสิ เลขนะสิรอเลย อืม
ก็พิเศษสำหรับบันเทิงไทยรัฐเท่านั้น พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเขาบอกว่าเลขในใจเนี่ยเป็นเลขอะไร
คุณผู้ชมเตรียมปากกาเตรียมกระดาษไว้ให้ดี
ไปฟังเลขในใจพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยกันค่ะ ครบเก้าปี น่าจะเอาเลขเก้ามาใส่เก้าปีพี่พี่เป้าสายันสัญญาวันนี้นะฮะ เก้า สี่ห้าก็สวยนะชอบชอบชอบชอบเป็นพิเศษเลยอ่าใช่ เก้าสี่ห้าก็ชอบเลข หกเจ็ดสองแล้วก็สี่ห้าสี่หก นอกจากเก้าสี่ห้าแล้วมีอะไรบ้าง ฟังทันหรือเปล่า ก่อนเข้า
รายการ อบนี้เลขหกมาเยอะ อ๋อ เออก็พี่เป้า ว่าร
เก้า อะ นี่ไง เอ อ นี่ ไงไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรืออะไรนะ เลขที่มันที่ ที่มันสิทธิ์ชอบเนี่ยยังบังเอิญคล้ายๆกับเลขธูปในการที่ทำ พิธีช่วงเช้าด้วยอะ ก่อนจะเริ่มคอนเสิร์ตด้วยคุณผู้ชม ค่ะเลขที่ได้ก็ตามภาพเลยคุณผู้ชม จริง เหรอ เลข อะไรอะ แปดหนึ่งเหรอ
มองเห็นเป็นเลขอะไรคะช่วยมองนิดนึง เป็นแปดหนึ่งเหมือนกัน
เออแต่เรามองคล้ายๆเป็นเลขเก้ากับเลขสี่หรือเปล่านะเพราะว่าเลขสี่มันเหมือนที่พี่มนต์สิทธิ์แกชอบเลยอะไรประมาณ นั้น แต่ที่แน่ๆฉันว่าหก
และที่สำคัญนะคะน้องดุดดิวบันเทิงไทยรัฐ
ฝากขอบคุณพี่ป้านาอาแม่ค้าแม่ค้า
เสื้อไทยรัฐอะ พี่ป้านะอาเนี่ยเอาเอาเอาหงอาหารมาให้แบบแน่นมากแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะฝากเอ็นดูด้วยนะคะ
ขอให้แบบว่าขายดีร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ที่สำคัญจดเลขไว้นะจ๊ะ เราจะรวยไปด้วยกันไหนๆก็พูด ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับ
ชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุก
ช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ